หลังมีการเปิดภาคเรียนใหม่แบบออนไซต์เต็มรูปแบบ
โรงเรียนบึงการซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่ในตัวจังหวัด
มีนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นมหนึ่งถึงมหกกว่า สองพันเจ็ดร้อย คน
โดยนายสุรสิทธิ์สิทธิอมรผู้อำนวยการโรงเรียนบึงกาฬเผยว่า
ห้องเรียนดังกล่าวเตรียมไว้สำหรับนักเรียนที่ติดเชื้อโควิด
สามารถเข้าเรียนห้องนี้ได้ตามปกติ
โดยไม่ให้กระทบกับการเรียนการสอน
เบื้องต้นเตรียมไว้หนึ่งห้องรองรับได้ประมาณยี่สิบคน
หากผู้ปกครองจะให้เรียนอยู่ที่บ้านก็สามารถทำได้เช่นกัน
โดยจะมีครูสอนทางออนไลน์ให้
ส่วนมาตรการป้องกันระหว่างนักเรียนและครู
โดยจะมีครูอนามัยคอยดูแลอีกขั้น
ตามแนวทาง สครูไอโซเลชั่น
ให้เปิดเรียนได้แม้มีคนติดโควิด สิบเก้า